ต่อกันที่คู่หวานในวงการบันเทิงอีกหนึ่งคู่แล้วกันนะคะ
สำหรับเมพิชชนาธิ์แล้วก็เจชนะทิพย์คุณผู้ชมค่ะ
คู่นี้เนี่ยหวานออกสื่อเป็นประจำผ่านทางอินสตาแกรม
ภาพที่เราได้เห็นเนี่ยก็มักจะเป็นภาพที่เขาเช็คอิน

สามีเขาบินไปหาบ่อยแต่ครั้งนี้เปลี่ยนสถานที่เช็คอิน
ขอมาเช็คอินที่โรงพยาบาลนั่นเอง
เนื่องจากหนุ่มเจเนี่ยป่วยจนต้องแอดมิตร
เมย์ก็เลยทำหน้าที่คอยดูแลแบบใกล้ชิดเลยนะคะ
แต่ว่าชีก็ขอพ่วงเตอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิด

และอัปเดตอาการผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวและแคปชั่น

แฮชแท็กอย่างน้อยวันเกิดปีนี้เราก็ได้อยู่ด้วยกัน
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยคำโวยพรว่า
ขอให้ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยอีกต่อไปนะ

คบกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะแล้วก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้ในช่วงที่ทั้งคู่เนี่ย
เปิดตัวกันแรกโอ้โห

ค่อนข้างที่จะหนักโดยเฉพาะ ฝ่ายหญิงโดนหนักมากเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ ดีแล้วก็ไม่ดี
แต่ณวันนี้เนี่ยทั้งคู่จับมือกัน

และที่สำคัญครอบครัวของทั้งสองฝ่ายก็แฮปปี้ด้วยนะ
ไฟเขียวกันทั้งสองฝ่ายและเนี่ย

เมพิชชนาธิ์ก็ไม่ไปไหนนะคะอยู่ข้างกายตลอด
และเวลาที่เจชนะทิพย์เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
สาวเมย์เขาจะอัปเดตตลอดเลยว่าเขาจะบินไปหาทุกเดือนทุกเดือนหมั่นเติมความหวาน
คือดิฉันเห็นแล้วแบบรู้สึกแบบเออให้กำลังใจเขาเถอะเขาคบกันมาขนาดนี้แล้วอะ
เมย์เนี่ยนะบอกเลยนะว่าไม่ได้ดูแลแค่เจชนะทิพย์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ยังดูแลถึงคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มเจด้วย
เพราะว่าอะไรทริปญี่ปุ่นนะคะล่าสุดที่ไปเที่ยวกันเนี่ย
บอกเลยว่าโอ๊ยเดินถือกระเป๋าเดินประคองคุณแม่เจเนี่ยนะ
บอกเลยว่าสนิทสนมมากว่าที่ลูกสะพ้ายจะไปไหนได้คะคุณเมย